เรื่องของโควิดก็ยังส่งผลกระทบกับชาวสวนด้วยคุณผู้ชมค่ะ
หน้านี้มังคุดออกผลผลิตเยอะมากแล้วก็เป็นช่วงเวลาของการเก็บเกี่ยวเลย
ต้องบอกว่าชาวสวนตอนนี้มีทุกข์มากจริงๆนะคะเพราะว่ามังคุดเนี่ยขายไม่ได้ราคาค่ะ

นี่แหละค่ะก็ต้องมีการรวมตัวกันนะคะนี่เป็นภาพที่จังหวัดระนองค่ะ
คุณผู้ชมคะ นายอมรินทร์ อุ๋ยสุวรรณประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผลไม้คุณภาพเกษตรอินทรีย์จปร.
บอกกับเราบอกว่าหลังจากที่จังหวัดยกระดับความเข้มข้นในการควบคุมโควิดเนี่ยนะคะ
ด้วยการว่าใครที่เดินทางเข้าจังหวัดต้องฉีดวัคซีนนะคะแล้วก็ต้องมีใบรับรองแพทย์
ทางกลุ่มเขาบอกว่าโอ้โหภาระมันเรื่องค่าใช้จ่ายเนี่ยมันสูงขึ้นมาเลยค่ะ
การจ้างคนทำงานเนี่ยต้องเสียวันละประมาณสามหมื่นบาทนะคะ
แล้วช่วงนี้เป็นช่วงเก็บเกี่ยวผลผลิตคือสมาชิกเฉพาะในกลุ่มเนี่ย
จะมีออกมาวันละสามสิบถึงสี่สิบตันเดิมเนี่ยจะมีพ่อค้าแม่ค้ามาประมูล
ตอนนี้ไม่มีเลย แล้วคิดดูสิของมันก็ค่อยเน่าเสียไปเรื่อยนะคะ
บางวันต้องใช้วิธีประกาศขายแบบคละไซส์ในราคาแบบเหมา
กิโลกรัมละห้าบาทคุณนัทพงศ์ซึ่งโอ้โหเห็นราคาแบบนี้แล้วสงสารชาวสวนเลยค่ะ
ขาดทุนแต่ก็ต้องยอมเพราะว่าดีกว่าปล่อยให้เน่าเสียค่ะ
นี่ก็ราคาถามว่าไปได้ไหม ราคาผมไม่สนใจว่าเรื่องราคาจะแพงจะสูงนะครับ
ขอให้มังคุดไปรอดอย่างเดียวนะครับ ราคาหกเจ็ดบาทผมก็ขาย
แต่ขอให้มีที่ส่งนะครับมีที่ขายอย่างเดียว
ขณะที่อีกจุดหนึ่งนครศรีธรรมราชเจอปัญหาเดียวกันเลยนะคะ
เพราะว่าแรงงานล้งมังคุดติดโควิดไปแล้ว ยี่สิบสาม คน
ก็ส่งผลถึงแรงงานคัดแยกเลยนะคะแรงงานรับซื้อมังคุด ก็น้อยลงนะคะ
แล้วก็ประเทศจีนซึ่งเป็นแหล่งรับซื้อรายใหญ่
ก็มีมาตรการตรวจโควิดทุกด่านถ้าพบปนเปื้อนโควิด
ก็มีบทลงโทษที่รุนแรงถึงขั้นถอนใบอนุญาตนำเข้าด้วยนะคะ
เรื่องนี้เกษตรจังหวัดนครศรีธรรมราชคุณนิพนธ์สุขสะอาดบอกว่า
แล้วราคาปีนี้เนี่ยเรียกว่าเศร้าเลยนะคะ
คือปีที่แล้วราคาก็ไม่สูงแต่ปีนี้เนี่ยมันต่ำลงมาอีกนะคะ
ท่านผู้ว่านครศรีธรรมราชบอกว่า
ตอนนี้นะคะกรมการค้าภายในได้อัดฉีด
เม็ดเงินรับซื้อมังคุดเพิ่มอีกหนึ่งหมื่นตัน
วันนี้จะมีการเปิดจุดรับซื้อมังคุด
เกษตรกรก็ค่อยหายใจได้หน่อยนะคะ
เริ่มเอาผลผลิตมารอส่งขายให้กับผู้รับซื้อ

พอมีมาตรการตรงนี้มาราคาก็เริ่มดีขึ้นหน่อย
อย่างวันนี้แจ้งว่าอยู่ที่กิโลกรัมละ สิบสองถึงสิบห้า บาท

จากเดิมอยู่ที่ ห้าถึงแปด บาทเท่านั้น
ช่วงนี้กินมังคุดกันดีกว่านะคะ

แล้วก็มังคุดก็ทำได้หลายเมนูนะคะ

เอาไปยำอย่างนี้ก็มีเอาไปยำเป็นยำมังคุดก็ได้หรือจะเอาไปแกงก็มีนะคะ
หรือว่าเอาไปคันเป็นน้ำมังคุดก็ได้